กลับมาติดตามเรื่องของการทวงหนี้โหดกันหน่อย
ที่เป็นคลิปที่เรานำเสนอไปแล้วก็โลกโซเชียล
จริงค่ะแล้วเนี่ยเป็นคลิปมานะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ข้างสนามย่าสนามฟุตบอลนะฮะ
สนามฟุตบอลย่าเทียมที่ชุมชนหลังสนามกีฬา

ผู้ก่อเหตุเนี่ยลากตัวไปแล้วนะฮะลากตัวผู้หญิงไปแล้ว

เธอเป็นพีอาสาวนะคะอายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะคะ
ไปกู้เงินกู้นอกระบบมาเป็นเงินแสนกว่าบาท
แล้วสุดท้ายมาทวงกันแบบนี้โหดไหมคะ
คือตอนนี้มีทั้งคลิปจากสนามบอลย่าเทียมแห่งนี้ออกมาเปิดเผย
แล้วก็มีทั้งคลิปที่ประชาชนที่อยู่ที่สนามบอลเนี่ย

มุมนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของสนามบอล

เห็นไหมคะพฤติกรรมเนี่ยคือเห็นหมดเลยนะคะ
กระชากหัวกระชากแขนออกมาก่อนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้อาวุธปืนซึ่งเป็นบีบีกันเนี่ย
บเข้าไปที่ศีรษะของพี่อาสาวคนนี้อายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะคะ
เธอไปเป็นลูกหนี้กู้ยืมเงินนอกระบบมาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะ
อกจากนี้บังคับให้ก้มกราบเท้าตัวเองด้วยนะ
แล้วแถมกระทืบซ้ำเตะเสยหน้าผู้เสียหายจนกระทั่ง
นี่จังหวะนี้ค่ะพี่อาสาวคนนี้หน้าหงายเลยค่ะ
ได้รับบาดเจ็บทั้งศีรษะแล้วก็ตามร่างกายนะคะ
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อสอบถามเรื่องดังกล่าว
ไปที่โรงพักท้องที่ที่รับผิดชอบก็คือสพเมืองขอนแก่น
สอบถามไปที่เบอร์หนึ่งของโรงพักเลยนะผู้กำกับค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจบอกว่า
กรณีของเสียเงินกู้ที่ไปทำร้ายสาวพีอาร์นั้น
ทุกอย่างว่าไปตามกฎหมายพยานหลักฐานที่ปรากฏ
ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าได้สอบสวนฝ่ายคนเจ็บเรียบร้อยแล้ว
พบรอยช้ำที่ใบหน้าศีรษะตามตัว
ผู้บาดเจ็บก็ยังไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้ตามปกติ
เนื่องจากยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ก่อนนะคะ
ทีนี้นายธเนธคนก่อเหตุที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
ตำรวจบอกว่าได้มีการโทรมาแจ้งบอกว่า
ไม่สามารถเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนได้ขอเลื่อนไปก่อน
โดยจะเดินทางมาพบในวันนี้
ซึ่งหลังจากพนักงานสอบสวนนะคะสอบปากคำฝ่ายหญิงคนเจ็บแล้ว
ก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับนายธเนศ
ในความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เป็นข่าวออกไป
มันมีประเด็นออกมาเพราะว่าคนที่เขาดูข่าว
แล้วเป็นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านปรากฏว่า

ถูกนายทุนเงินกู้นอกระบบคนดังกล่าว
ทำร้ายร่างกายลักษณะเดียวกันกับพี่อาสาวคนนี้เลยนะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ตกเป็นเหยื่อเธอมีการโทรศัพท์มาให้ข้อมูล
กับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีใช้นามสมมุติว่านางสาวบีนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าเธอเคยเป็นนายหน้า
หาคนมากู้เงินให้กับนายทุนเงินกู้ดังกล่าว
ซึ่งจะปล่อยเงินกู้ย่านลาดพร้าวร้อยเจ็ด ครับ
ผู้ที่กู้ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านนั้น
นายทุนเงินกู้รายนี้จะปล่อยเงินกู้แบบรายวัน
คือรายสองวันรายห้าวันแล้วก็รายสิบวัน
คิดดอกเบี้ยเริ่มที่ร้อยละยี่สิบอยู่ที่จำนวนวันที่กู้
ครับ หากกู้หลายวันดอกก็จะสูงตามไปด้วย โอ้โห
หากลูกหนี้ไม่มีเงินจ่ายนายทุนเงินกู้คนนี้ก็จะบุกไปข่มขู่
บุกไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้ถึงหอพักที่บ้านและก็ที่ทำงานด้วย
อีกทั้งยังถูกคมครูว่า มีแบ็คเป็นคนมีสี
มี แบ็ค เป็นคนมีสีเป็นนายทหาร ลูกหนี้ ก็กลัวสิฮะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนายก็จะไม่ยอมแน่นอน
ก็คือไม่ยอมให้ไอ้เสื้อเขียวเนี่ยนะเป็นอะไรอย่างแน่นอน
นายก็ไม่ยอมด้วยถ้าลูกหนี้ไม่คืนเงินเนี่ย นายสั่งให้จัดการเลย ใช่
แล้วคุณรู้ไหมลูก หนี้บางรายที่เขาทำงานเนี่ยกลัวสิคะ ครับครับ
บางรายต้องลาออกจากงานเลยนะคะ
บางรายก็ถูกซ้อมจนได้รับบาดเจ็บบางตายปางตาย
พอไปแจ้งความไว้ที่สนรัฐพร้าวแต่สุดท้ายเรื่องก็เงียบค่ะ
ผู้เสียหายต้องอยู่อย่างหวัดกลัวจากในทุนเงินกู้โหดรายนี้
เพราะฉะนั้น ทุกคนบอกว่าอยากให้เอาผิดกับนายทุนเงินกู้โหดรายนี้นะคะ
หรือว่านี่เป็นนายทุนที่ปล่อยหลายจังหวัดปล่อยเงินกู้หลายจังหวัด
เพราะนี่ที่ลาดพร้าวใช่ไหมผู้เสียหายอีกคนบอกนะฮะ
ส่วนที่ขอนแก่นเนี่ยก็ยังเป็นคดีกันอยู่ส่วนคดีนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าด้วยนะครับ